เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
มีพระรูปหนึ่งก็กำลังบินทบาทอยู่นะคะอยู่ดีดีมีรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
พุ่งมาชนท่านตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสสุดท้ายมรณภาพเลยนะคะ
คนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างพุ่งมาชนบอกว่ามีรถมาชนท้าย
รถเขาก็เลยเสียหลักก็เลยพุ่งมาชนพระ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่เป็นภาพ ที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊กชื่อว่าเมรีเบบี้โพสต์เอาไว้นะคะ มาแล้วนะมาแล้ว
แล้วก็มีข้อความระบุว่าท่านเดินบินทบาทของท่านอยู่ดี
ความประมาทและมักง่ายขี่รถด้วยความเร็วของชาวกัมพูชาคนนึง
ทำให้พระของไทยมรณภาพนี่ค่ะ จากการตรวจสอบนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นสักประมาณแปดโมงเช้ายี่สิบหกกรกฎาคม
ถนนศรีเพลค่ะ อยู่ในพื้นที่ตลาดเบนจวรรณนะคะ
ใกล้กับตลาดโรงเกลือในอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
พระจำรูนเขมโกอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะ
ประธานคณะสงฆ์วัดดงงูโชคบูรพารามอำเภออรัญญประเทศ
กระเด็นเลยนะคะกระแทกกับทางเท้า
อาการสาหัสศีรษะแตกเลือดคั่งในสมอง
หัวเข่าด้านซ้ายฉีกขาด
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ส่งต่อไปโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจังหวัดจันทบุรี
แต่สุดท้ายท่านมรณภาพเมื่อยี่สิบแปดกรกฎาคม
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปดูว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างแล้วมาชนคือใครนะคะ
คือนายสไรโทเป็นชาวกัมพูชาค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีนี่นะคะ ครับ
ทีมข่าวก็ลงไปคุยกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ในพื้นที่ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุพระจำรูนก็กำลังบิณฑบาตอยู่ที่หน้าร้านขายอาหารทะเลริมถนน
กำลังจะเดินกลับวัดแล้วค่ะจู่ชายชาวกัมพูชาคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
แล้วก็ บอกว่ามันมีรถยนต์คันนึงเขาบอกว่าไม่เห็นยี่ห้อนะ
จำไม่ได้แต่พุ่งมาชนท้ายเขา รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเขาก็เลยเสียหลัก
ข้ามเลนไปชนพระจำรูนจนพระท่านกระเด็นไปกระแทกทางเท้าสลบเลยนะคะ ครับ
คนงานร้านขายอาหารทะเลที่อยู่ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
นายสุรศักดิ์โสดารามอายุสามสิบเก้าเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุกำลังทำงานอยู่ในร้าน
ได้ยินเสียงรถชนกันหน้าร้านพอเดินออกมาดูเห็นพระจำรูนหมดสติอยู่นะคะ
ทั้งบาททั้งข้าวของกระจายอยู่หน้าร้านนะคะ
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างก็อยู่ตรงนั้นสภาพรถคือพังเสียหายหมดเลยนี่นะคะ
กู้ภัยอยู่แล้วนะคะแต่อาการพระท่านคือนิ่งไปเลยไม่ตอบสนองเลย
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
เสียงดังแรงมากก็วิ่งออกมาดูก็เห็นมอไซคันนี้
คันต้นเหตุนี่แหละครับ ก็ ท่านก็กระเด็นออกมาในนี้เลยครับ
แล้วพวกผมก็เข้าไปดูกล้องในที่จอทีวีกล้องกล้องตัวนี้ครับ
มันก็จับภาพได้ชนพระท่านเต็มเต็มนะครับใช่ครับ
เห็นเฉพาะซาเล้งไม่เห็นว่ามีรถกระบะหรือรถอะไรชนตูดซาเล้งนะพี่
พระจำรูนท่านบวชมาสี่สิบพรรษาแล้วค่ะมาจำพรรษาอยู่ที่วัดดงงูยี่สิบพรรษา
เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็ออกบินทบาทที่ถนนศรีเพญตลาดโรงเกลือทุกวัน

ใจคอท่านก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ไม่เคยมีโรคประจำตัวก็มีแต่แต่ที่ท่านมีคือไอ้ฤทธิ์ดวง
ท่านก็ไปหาไอ้พวกสมุนไพรมา

ดันวงหวานไม่มีท่านแข็งแรงดี

แล้วถ้าก็อาวุโสด้วยที่สุดในในวัดที่นี่

คือลงทำกิจทุกวันปัดกวาดไปเนี่ยมันตอนเย็นๆไปเนี่ยสามสี่

ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดตำบลป่าไร่ผู้ใหญ่สัญญาชัยเจริญ

บอกเลยว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้

ก็ยอมรับว่าตลาดโรงเกลือมีจักรยานยนต์พ่วงข้างเยอะนะคะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ขี่กันเร็วเสี่ยงอุบัติเหตุนะคะ ใจหายเหมือนกัน เพราะเมื่อก่อนจะเสียก่อนจะมรณภาพเนี่ย วันพระ สองวันใช่ไหมก็ท่านก็ยังไป เทศ โปรดญาติโยมอยู่บนศาลาอยู่เลย ครับ ก็ ครับกระทันหัน

เรื่องภาวนาเรื่องสมาธิอะไรต่าง
ให้แม่ออกแม่ขาวที่มาถือศีลอุโบสถได้ได้ฟังกันนะครับ
ญาติของพระจำรูนก็ได้รับศพไป
ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดำรงธรรมารามนะคะ
ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ก็จะมีพิธีประชุมเพลิงในวันที่สองสิงหาคมนี้

ก็ไปตรวจสอบประวัติของนายสไรโทชาวกัมพูชา
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปชนพระจำรูนนะคะ
ปรากฏว่าลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายด้วยนะคะ

เพราะว่านายสไลโทอ้างว่ามีรถมาชนท้ายทำให้เสียหลัก
ก็ต้องไปดูว่ามีรถมาชนท้ายจริงไหมถ้ามาชนจริงก็ต้องเรียกคนขับรถคนนั้นมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีเพิ่ม